คนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวไปทำอนาจารย์เด็กอายุแปดขวบกัน
ไปจับกลุ่มรอปภที่ตลาดปัฐวิกรณ์รปภคนนี้อายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ
ก่อเหตุลวงเด็กชายอายุแปดขวบไปกระทำอนาจารย์ในห้องน้ำหลังตลาด
ช่วงกลางดึกเขาบอกว่าตลาดจุดนี้มันค่อนข้างห่าง
ห้องน้ำ ค่อนข้างห่างจากตลาด มันเปลี่ยวเขาบอกกลางวันยังเปลี่ยวเลยนะคะ ห้องน้ำอยู่ห่าง
นี่เป็นสภาพนะคะแล้วเขาก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วในชีวิต
เขารับสารภาพเองด้วยนะบอกแบบนี้นะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นสภาพห้องน้ำนะคะหลังตลาดปฐวิกร
ซอยนวมินเจ็ดสิบสองที่บึงกลุ่ม
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงลงไปสำรวจที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ สภาพ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นจุดนัดพบเห็นแบบนี้

หลังจากที่นายชายอายุห้าสิบหกปีของปู่ของเด็กชายอายุแปดขวบ
ไปแจ้งความกับตำรวจสนบึงกลุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ
บอกว่าหลานถูกนายทศพรอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งรักษาความปลอดภัยอยู่ที่ตลาดแห่งนี้
ล่อลวงหลานแปดขวบไปทำอนาจารย์ในห้องน้ำแห่งนี้เนี่ยนะคะ

สภาพด้านในห้องน้ำคุณผู้ชม คุณศักดิ์สิทธิ์พาเข้าไปดู
เขาบอกว่าตอนไปถึงนี่คือเที่ยงนะ
คนพลุกพลาดในตลาดแต่ห้องน้ำเงียบมืดเปลี่ยว
ภายในแบ่งออกเป็นโซนผู้หญิงผู้ชายนี่แหละค่ะ

มีอยู่ห้าห้องมีไฟส่องสว่างสองดวงเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่ากลับไม่ช่วยให้ด้านในสว่างขึ้นเลย
ส่วนโถปัสสาวะผู้ชายด้านหลังมืดสนิทเลย
เขาบอกแบบนี้มืดแม้จะเป็นกลางวัน
ไม่ต้องนึกถึงภาพช่วงกลางคืนเลยนะคุณ
มันต้องเปลี่ยวมากกว่านี้อีกหลายเท่านะคะ
จากคำให้การของผู้ก่อเหตุ
ก็คือรอปภที่ชื่อว่านายทศพรบอกว่า
ก่อนหน้านี้ก่อเหตุมาแบบนี้แหละลักษณะแบบนี้สองครั้งแล้ว
ครั้งแรกเดือนเมษายน
ครั้งถัดมาที่ห้องน้ำสาธารณะ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
สาเหตุที่ทำลงไปครั้งล่าสุด เกิดกับเด็กแปดขวบ
บอกว่าเห็นแล้วอยากทำอนาจารย์

หลังจากที่เห็นเด็กชายอายุแปดขวบ

ผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยกับนายบุญธร
ทัศน์จันดาหัวหน้ารอปภของตลาดแห่งนี้นะคะ

บอกว่านายทศพรเนี่ยเจ้าตัวเจ้าตัวของของคุณหัวหน้าเนี่ยนะ
รับมาทำงานเองแหละ สามถึงสี่ เดือน
พฤติกรรมไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นคนแบบนั้นเลย

เพราะว่าเจ้าตัวนิสัยห้าวผู้จัดเสียงดัง
แต่ว่าสังเกตเห็นอยู่เหมือนกันหลายครั้ง

วิ่งเล่นอยู่ด้วยกันในตลาด
คือเขาคงเห็นกันมาก่อนหน้านี้แล้ว

ก็คิดว่าเป็นคนชอบเด็กเฉยเนี่ยนะคะ

แล้วก็พาเข้าห้องน้ำในวันเกิดเหตุ

มีคนบ้างไม่มีคนบ้างบางวัน

เพราะแกจะดูไม่ออกเลยพฤติกรรมของแก
เบื้องต้นตำรวจสนบึงกลุ่มแจ้งไปสี่ข้อหานะคะ
สำหรับผู้ก่อเหตุนายทศพรและส่งตัวฝากขังเรียบร้อยค่ะ
อืม